ระบบผิดปกติแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้
เพราะการที่เครื่องเดินถอยหลังกลับทางเช่นนี้
ใบพัดจะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องจะร่อนลงพื้นสนามบินเท่านั้น

กัปตันครับ ผมจะขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดีไหม

ให้ผมถามช่างเทคนิคดีกว่านะ

อาจเป็นความชื้น เป็นละออง อะไรมาเกาะ

เอ๊ะ แต่มันไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ มันโผล่โผล่
กัปตันครับ ปรับระดับการทรงตัวไปทางซ้ายนิดนึง

โอเค เอ๊ะ แผงแผ่นช่วยเบรกกางออกแล้ว
โอ้พระเจ้า
อุบัติเหตุกลางนภาเหนือน่านฟ้าที่เป็นประวัติศาสตร์ของไทย
เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
คืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า
หรือเมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว
โดยมีจุดแวะพักที่สนามบินดอนเมือง
หลังจากทะยานขึ้นไม่นานก็เกิดระเบิดกลางอากาศ
และตกที่บริเวณสวนป่าพุเตย จังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือรวม สองร้อยยี่สิบสาม ชีวิต
ต้องพบจุดจบตายยกลำ
ในจำนวนนี้มีผู้โดยสารซึ่งเป็นคนไทยและบุคคลสำคัญของไทย
เสียชีวิตจากอุบัติภัยครั้งนี้ด้วย
วันนั้นต้องบอกว่าผมอยู่กลางคืนเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำเนี่ย เงียบไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยหลังเที่ยงคืนได้ตอนได้รับแจ้งว่ามีเครื่องบินหายไปจากเรดาร์หนึ่งลำน่าจะอาขาดหายไปแถว
สุพรรณบุรีแถวด่านช้างออกเดินทางไปก็มืดสนิทเลยพอเข้าไปที่นู่นนะครับ แต่มองขึ้นไปบนเขาเนี่ยเห็นไฟลุกเป็นหย่อมหย่อมหย่อมหย่อมเพราะว่าเครื่องบินนะเขาบอกว่ามันระเบิดจากกลางอากาศเลย

เราต้องใช้มีดฟันต้นไผ่ให้ล้มลงมาแล้วศพก็หล่นลงมาแล้วก็เก็บ หลังเกิดเหตุ
ทางมาที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันในระหว่างเก็บกู้ศพ
พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอยู่นั้น ก็มีข่าวไม่สู้ดีออกมา
เมื่อมีทรัพย์สินมีค่าของผู้โดยสารเลาด้าแอร์นั้นสูญหาย
บางคนขโมยมันออกไป ซึ่งในนั้นมีเพชรมูลค่าหลายล้านบาทรวมอยู่
เห็นไหมเขาทำอะไรกัน บางทีเราเห็นเจ้าหน้าที่อาสา
เห็นบางคนที่เขาชาวบ้านที่มาเอาทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะตั้งตั้งเหมือนตั้งโต๊ะตั้งตรวจ
ตั้งแต่ตรวจจริงๆมันก็ตรวจไม่ได้หรอกเพราะชาวบ้านเขาก็ไปลงไม่ลงทางขึ้นลงปกติ
เขาก็ไปลงทางอื่น คือตอนนั้นเหลือประมาณสี่คนผมไปเจอหลังคาเครื่องบิน
มันหงายท้องอยู่ แต่ใต้นั้นมันมีศพฝรั่งอยู่ ครับ
ผมก็มุดเข้าไป พอไปดึงออกมาเป็นฝรั่งใส่สูทสีเทา
จะดึงมือเขาดึงศพเขาออก มือไปรูดโดนนาฬิกาโรเล็กฝังเพชร
ในใจผมก็คิดแบบโอ้ยโอ้โหมันมันคิดนะว่าถ้าเราแบบถ้าเราเอาไปก็ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ย
แต่ในใจมันเตือนตลอดเวลาว่า ถ้าเราเอามันก็เหมือนกับคนอื่นไม่รู้แต่ตัวเรารู้อะ
เหมือนเราทรยศกับอาชีพเรา
ผลการสอบสวนระบุว่า หลังจากทะยานขึ้นฟ้าณสนามบินดอนเมืองเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสองนาที
และตกเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที หรือบินได้เพียง สิบแปด นาทีเท่านั้น
สาเหตุเครื่องบินตกมาจากระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานขัดข้อง
ทำให้เครื่องยนต์หนึ่งในสองเครื่องเดินในลักษณะหมุนกลับ จากเดินหน้าเป็นถอยหลังกระทันหัน
ในขณะที่เครื่องบินกำลังไต่ระดับความสูงตามปกติ การหมุนกลับกะทันหันเช่นนั้น
ทำให้เครื่องบินถึงกับเกิดเพลิงลุกไหม้และระเบิดกลางน่านฟ้าในที่สุด